ที่ผ่านมาในกรรมการออกให้น้ำเงินชนะสองต่อ
คู่แรกนะครับ พันเอกกิรวัตรอินเอี
กับสุวิทย์การีคิดให้ฝ่ายแดงพยักษ์ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบ
ส่วนกรรมการชุมพลอินทยศครับให้พยัคฆ์ชนะ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบแปด ครับเอกฉันท์
แสดงว่าคู่นี้เจอมาสองครั้ง สถิติคือเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง อ้าว ครับ ครับ
ส่งของอีกไฟล์นะครับไฟล์แตกหักจัดที่นี่นะเอ้า
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับมุมแดงมาที่นี่ครั้งแรก
ส่วนน้ำเงินมาที่นี่เจ็ดครั้งชนะรวดเลยนะครับยังแพ้ใครไม่เป็น
เดี๋ยววันนี้ดูครับว่าจะต้อนรับผู้มาเยือนอย่างไรครับติดตามวิทยา
ฝ่ายแดง มวยสดใจยักษ์ ปักหลักบู๊ถึงใจ เขาคือเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์
ปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน ฉลามร้ายเมืองชน
มวยพันดุเดือดทุกอนู เขาคือเพชรชัยยาสิทธิผู้พันตู่
แดงเพชรใหม่สอนรงศักดิ์ชื่ออภิชิตพิมเสนอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดชุมพร
ชกมาแล้ว แปดสิบ ครั้งชนะ หกสิบห้า แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนใจเด็ดศักดิ์หอมสินที่เว

ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรชัยยาสิทธิ์ผู้พันตู่
ชื่อชัยยา หมันงะ อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ครั้ง ชนะ ห้าสิบสาม แพ้ สิบสี่ เสมอ เก้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนมงคลกกรรมนาศที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
โอ้โหคู่นี้ยักษ์ชนยักษ์เลยนะครับพิกัดใหญ่สุดของวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับ
มุมแดงนี่คนชุมพรก็จริงนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่ที่มกรุงเทพธนบุรีครับ
อยู่กับบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวดูครับมาเยือนไทยรัฐทีวีครั้งแรกตื่นเต้นหรือเปล่าครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ ซ้อมอยู่สัตหีบชลบุรีนะครับ
อยู่กับผู้พันตู่เลยครับ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยมาเกินไปจุดสี่ครับ
แดงมาเกินไปจุดแปดนะครับ
แม่มุม น้ำเงินพี่ชัยผมถามมาที่ดีกี่ครั้งแล้วบอกมาเจ็ดพี่ผมยังไม่แพ้ใครเลยจำผมไม่ได้เหรอ
ไม่รู้จักคำว่าแพ้ครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินครับฝ่ายแดงก็ไม่รู้จักคำว่าแพ้เหมือนกัน แต่ชนะมาตลอดนะครับ เพราะว่า
แต่ไปต่อยมวยสามยกกับไปต่อยมวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับครับ
เดี๋ยวดูนะครับวันนี้มุมน้ำเงิน จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างไรครับ
ต้อนรับด้วยหมัดเท้าเขาศอกเอาไหมล่ะสักทีนึง

คู่นี้ครับเป็นมวยรุ่นใหญ่ครับรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทเลยครับ ครับ
ครับ ร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ครับ
ชนะมาตลอดเหมือนกันครับ ผู้ทำหน้าที่เวทีครับ
กรรมการณรงค์รวมจิตครับ
ขณะที่น้ำเงินมีพันจ่าเอกสุรศักดิ์ปัญญายุทธศักดิ์นะครับ
ตัวแทนของผู้พันตู่เลยครับไม่ทราบว่าชมการถ่ายทอดสดอยู่หรือเปล่า
นะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยมุมน้ำเงินครับเพชรชัยยา
มวยคู่นี้อาวุธหนักแน่นแน่นอนนะครับตัวใหญ่ตัวยักษ์ทั้งคู่ครับ
ปอนด์ครับ หากินได้อีกไกลเลยครับ
นักมวยตัวใหญ่นี่ส่งออกต่างประเทศที่ชอบเลยนะ
นี่เป็นนักมวยเวทใหญ่ครับแต่อายุยังน้อยนะครับ
ฝ่ายแดงนี่สิบเจ็ดปีฝ่ายน้ำเงินนี่สิบหกปีเองนะ
อ้าวจะหนักจะแน่นแค่ไหนครับติดตามยกที่
คุณอมรชัยบอกอายุ สิบหก สิบเจ็ด น้ำหนักแบบนี้นี่
คุณทงชัยชอบเลยไว้รับแขกต่างประเทศโดยเฉพาะเลยนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีสามคนนะครับ
ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนะครับธนดลอยู่เบิก
แล้วก็พันธุ์ตำรวจโทสัญญารัฐนภัยวงศ์
แดงเพชรใหม่สอนรงศักดิ์มาไทยรัฐทีวีครั้งแรกมาจากชุมพร
เพชรชัยยาสิทธิผู้พันตู่ชนบุรีกางเกงสีน้ำเงิน
ชนะมาทั้งคู่เลยวันนี้ใครจะแพ้เนี่ย
นี่เพียงแค่สิบเอ็ดเดือนนะ มวยไทยรัฐทีวีเนี่ย ไม่เป็นสองรองใคร เออ เป็นยังไง

อะไรรู้ไหมหนึ่งกรรมการในมาตรฐานจากราชดำเนิน
ใช่ยกมาทั้งชุดเลยนะ นักมวยทุกคนต้องบริสุทธิ์การตรวจสอบนักมวยเข้ารายการนี่ทีมงานวันทรงชัย
โดยโปรโมเตอร์ทรงเจตจะเช็คตลอด
และที่สำคัญถ้าหากว่าเป็นในห้องส่งเป็นไงตอนนี้ถ้าถ่ายทอดในห้องส่ง

ต้องติดตามว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
นัดใหญ่นั้นจะมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ

นรงค์รวมจิตนี่ใจร้อนไม่ได้เลยพี่ป่า

ต้องต่อยอาวุธต้องออก
ไม่งั้นเตือนครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามได้ลงได้เลย
โดนใบแดงนะโดนใบแดงได้นะ

แดงนี่ได้หนากว่าอีกนิดนึง
ดูใหญ่อ้าวหมัดมาตีนมาครบเลยหนักด้วย
แดงนี่ได้ได้ใหญ่เห็นเลย

ไม่มีตื่นเวทีนะมาไทยรัฐครั้งแรก
มวยรุ่นใหญ่ใส่กันแล้วมันน่ารัก หนึ่งร้อยสี่สิบส

อ่านใจกันนิดนึงคุณผู้ชม

แข้งขวาเตะตัดล่าง

แต่แดงนี่ชิงออกหมัดดูน่ากลัวเลยนะ

เป็นดาราจอตู้ของไทยรัฐนะน้ำเงินเนี่ยพี่บา

หลับตาเดินเข้าเวทีสบายแล้ว

มาเรื่อยเรื่อยเก็บชัยชนะมาเรื่อย
เหมือนกัน แดงเพิ่งมาครั้งแรก

พออาวุธแม่ไม้มวยไทยก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วเข้าจุดโฟกัสแล้วหลับทุกราย
ไม่รอดไม่รอดหมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่ที่สองแล้วนะครับผ่านมาแล้วหนึ่งยกครับ
คู่นี้เพชรตัดเพชรกับฝ่ายแดงเพชรใหม่ฝ่ายน้ำเงินเพชรชัยยา
ใครจะเป็นเพชรแท้เพชรเก๊ครับต้องพิสูจน์ครับเป็นมวยรุ่นใหญ่ครับเวทใหญ่
อาวุธนี่รุนแรงครับแต่การออกอาวุธนี่จะช้านิดหน่อยครับ
รอเครื่องร้อนครับ ตอนนี้ขอบคุณกาวซิเมนตาจระเข้เขียวครับ
ชนะน็อกเอาไปเลยครับ สามพัน บาท จระเข้ฟาดหาง
รับหนึ่งหมื่นบาทครับไปพบกับคุณชาญชัย

รวมจิตจากวิทยาราชดำเนินขอบคุณไปยังคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุล
คุณจิตเชี่ยวสกุลนะครับพร้อมด้วยคุณไพรปัญญาลักษณ์นะครับ
ผู้บริหารของบิ๊กแอร์ราชดำเนิน รวมไปถึงคุณศิลเดชสุวรรณครด้วย
ยกที่สองแดงนี่จี้เข้าหาเลย เพชรใหม่สอนรงศักดิ์ ขวาเหมือนกันด้วย
ออกมาถึงไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังอย่างที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้
มีมือโปรอย่างเทพธรรมะมาด้วยนะ งดงานงดงาน อ่า
อยู่กันครบอยู่กันครบทีมงานโอ้โหแข้งขวา
คู่นี้เตะหลุดครั้งสองครั้งนี่มีผลเลยนะ
มวยพวกนี้ล่ะ ไม่คิดนอกลู่นอกทางนี่
ขึ้นมานี่เป็นมวยค่าตัวหลักหลายหลายหมื่นเลย

ที่สำคัญนี่เก็บสมสะสมสถิติมาเรื่อยๆนะต่างคนต่างไม่แพ้ด้วย
เสียจังหวะเองครับขึ้นก้านคอเสียจังหวะไปนิดนึง
เพชรชายาน้ำเงินแดงเพชรใหม่ แม่ตรงนี้นี่
หลุดเข้ามาก้านคอนี่หลับทันทีเลยนะ
นับยี่สิบก็ไม่ตื่นนะเพชรตัดเพชรด้วยคู่นี้
ไม่มีละความหนักความแรงเนี่ยรุ่นใหญ่ด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์

แข่งซ้ายคอยรบกวนนะครับเพชรชัยยา
โต้ขวาติดบังยึกยึกยักยึกยัก
เดินเข้าหาครับเพชรใหม่

นี่ครับแข้งซ้ายหน้าโต้คืนทันทีไม่

ยากยากคู่นี้เหลี่ยมทันกันด้วย
เป็นธรรมชาติร้อยละเก้าสิบเก้าเลยมั้ง

โอ้แบบคู่แรกเลยนะน่ารักเลย

ถ้าแพ้ชนะคู่นี้ก็ต้องไปว่ากันที่ปลายอีกคู่หนึ่งนะ

มั่นใจสูงเลยนะเดินขยับเพชรเจอแข้งซ้ายเจอแข้งขวาสลับ
เอาดันเข็นไม่ลงติดจับเข็นเน้นในตีไม่ตีตีไม่ตี

จังหวะความเร็วออกแข้งนี่น้ำเงินดูดีกว่านิดครับ

แดงเพชรใหม่น้ำเงินเพชรชายาดีกันคนละแบบ
แก้วคล่องว่องไวนี่อยู่ที่น้ำเงินครับไวปานวอก
แดงนี่ได้ความหนักแรงปะทะดีกว่า

สองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง ครับ

ที่หัวดซ้ายมั่งครับเพชรชัยยาที่แลกอาวุธกัน

ครับภาษามวยไม่หยาบนะเองทีข้าทีมึงทีกูทีครับ
โอ้แลกกันหนักๆแล้วนะครับ
ไม่รู้แข้งของใครเป็นของใครนะพี่ชัยนะ
มวยรุ่นใหญ่นี่ออกอาวุธแต่ละดอกเนี่ยหนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับอ่า
ว่ากันว่าได้ยินเสียงหน้าปากซอย ไม่รู้จริงเปล่า ครับ อืม
เข้มข้นเลยนะครับตามต่อบนเวที
ยกที่สามครับ เพชรใหม่สอนรงศักดิ์แดงนะครับน้ำเงินเพชรชยาสิทธิผู้พันตู่
ตามสูตรเลยหนึ่งสองนี่ดูแข้งเลย
ยกสามมาดวนเข่าแล้ว ใครแข็งแกร่ง นี่
เขาบอกว่าภาษามวยเขาบอกเบียดกันตลอดกัดกันตลอด
ถ้าหมดสองยกนี่หาผู้ชนะไม่ได้อะแล้วใส่กันน่ารักด้วย
ก็เลยดูกันไม่ออกนะถึงบอกว่า สิบเอ็ด เดือน กับยอดมวยไทยรัฐตรงนี้
กับมวยทีวีนะไม่เป็นสองรองใคร
นี่แหละครับอย่างที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้
ไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่ไม่มีใครบอกเป็นที่สองสักทีนะพี่บ่านะ ไม่มีนะมีใครถามว่ายอดมวยไทยรัฐเป็นยังไง
แฟนมวยแป๊บเดียวครับเกือบหกร้อยคนอีกแล้ว แน่นเลย
แรงปะทะครับแดงดีกว่าเหลี่ยม
น้ำเงินนี่ไม่เป็นรองด้วยนะครับโดยเฉพาะการออกตีนขวา ออกแม่นด้วย อืมจับในสวย เลย แม่ จับได้ดีเหลือเกินนะ เพชรใหม่ ก็เรียกว่าจับได้เปรียบนะว่างั้นเถอะตอนนี้เบียดในติดในเลย รู้เนี่ยว่าแรงปะทะตัวเองดีกว่าเนี่ ย กะตีเอายุบเลยนะ โอ้ โหคำแล้วแทงลูกนี้
ต้องระวังหักล้มครับลูกนี้ขืนไว้ก่อน
ยกดูแข้งครับยกนี้มาดวนเข่าในโอ้โห
แม่มันเสียวแตกจริงๆนี่บวกกันนี่ อันตรายครับ
มาแล้วอาวุธทันกันด้วย
เป็นมวยสดทั้งคู่ครับคุณผู้ชม นี่รุ่นใหญ่นะ
ต่อยกันแบบนี้ก็ต้องต้องบอกเป็นคู่ที่สุดยอดอีกคู่หนึ่งครับ
นี่แหละออกมาแล้วต้องให้แฟนมวยทางบ้านชมดู
แล้วต้องเอ่ยปากคำว่าโอ้โหมันสนุกทุกคู่
สีปากทุกคู่คู่แรกว่าน่ารักแล้วคู่นี้ก็น่ารักด้วย
อาวุธนี่ไม่หยุดเลยมวยน่ารักสมัยใหม่นี่มันต้องออกอาวุธตลอดนะ
ไปยืนรอเก็บกินจังหวะสองจังหวะสามนี่มวยไม่มีเสน่ห์

เนี่ย โอ้โหขาดท่อนเลยนะลูกเนี่ย มา
ถ้าโดนเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยเปหมอทำงานได้เลย
ล็อกหมุนตีไม่ตีล็อกล็อกแล้วต้องตีเด้งด้วยเข่าขวา
พยายามจะจับนะแต่ว่าจับสู้ไม่ได้นะไอ้เจ้าเพชรชัยยา

หน้าตานี่เข้มหล่อเหลาเอาการทั้งคู่เลยนะ
มั่นใจเลย เดินเดินด้วยความมั่นใจ อืม
มีหมัดมีศอกสลับไปเรื่อยครับ
นี่เพชรใหม่รับแข้งโต้ด้วยซ้ายเช่นเดียวกัน
มันมันต่อยแล้วมันดูอย่างนี้นี่แฟนมวยบอกว่าแม่ชอบแล้วก็ติดเหลือเกิน

ตีนี่สวยงามแล้วหนักด้วย
เดินจิ้มหมัด

ใส่กันไฟแลบเลยขออภัยแฟนมวยสักนิดหนึ่งเมื่อ
สักครู่นั้นเกิดกระแสไฟขัดข้อง นะ ครับ อันนี้อาจจะหยุดไปชั่วขณะนะ แต่ก็ว่ากันต่อความมันรออยู่เหมือนเดิมนะ
ต้นยกมันเดินเปิดเกมตลอดนะ

แต่ว่าจับในมันดูเสียเปรียบทางด้านเพชรใหม่นะ
แดงจับสวยกว่าไง แดงจับใน สวยกว่าเออว่าแข้งซ้ายเตะ

มีหมัดขวาวงในจับมาจับเค้นเน้นมาเด้งติด
ขยันเหลือเกินนะ ได้ลูกขยัน

แดงหักไม่ลงน้ำเงินเกี่ยวเชือกไว้นิดนึง
ไม่มีเตือนแล้วครับวันนี้เล็กน้อย

เล่นสายตามั่งใช้ฝีมือบ้าง
ควบคู่กันไป
ชกไปชกมานี่เพชรชายาตัวเล็กเลยครับ
อีกประมาณหนึ่งนาทีครับยกที่สี่ขยับเปิดเกม ทิ่มหมัดซ้ายก่อน
ขวาตรงมีไหมแม่ เกี่ยวลูกนี้สวยครับเสียจังหวะ มา
เสียงเฮยังดังอยู่แต่แฟนมวยบอกน้ำเงินถ้าเดินเร็วๆนี่อ้าวต้องให้ไวต้องให้ไว
มาลูกนี้หลุดไปนิดเดียวนะ ใช่ถ้าหลบไม่ทันแล้วก็เต็มคอครับลูกนี้
เสียทรงเลย สามสิบวินาทีใกล้จบ
มาตั้งรับไม่ตั้งรับแข้งขวาเตะมาเจอซ้ายสวนลำตัว
วงในปั้มหมุนล็อกหมุนหมุนแล้วตีไปเลยครับนี่เป็นไงเพชรใหม่
ใกล้จบใกล้หมดยกสี่นะครับ
ปลายยกแล้วเปิดเกมตลอดนะครับน้ำเงินขยับ
โละนี่หล่นเลยเหมือนกัน

ลูกขยันนี่ได้เลยนะน้ำเงินเนี่ย
ทะ แรงเบียดแรงเสียดสีนี่แดงดูดีกว่าเล็กน้อยหมดยกที่สี่ ครับนี่เป็นภาพช้าของยกที่สี่ที่ผ่านมาครับ ครับ
ทางด้านเพชรชายานี่เร่งเครื่องเตะขาเจาะ
ยางครับทางด้านเพชรใหม่เสียหลักล้มลงไปนอน
ลุกขึ้นมาได้ครับเพชรชายานี่เข้าปั้ม
วงในครับตีเข่าแรก

ใช่แลกอาวุธกันแบบหนักแรงครับ

ทีครับแล้วก็มีเหตุไฟฟ้าขัดข้องไปครับ
ได้หยุดไปครับเมื่อกี้ปั๊บดึงครับ โอ้ขออภัยแฟนๆหน้าตู้ด้วยนะครับแม่เอากลับ
ติดตามต่อบนเวทีครับหนักแรงเหลือเกิน

แต่ความมันบนเวทีมันไม่ได้หยุดหรอกมันต่อเนื่องมาโดยตลอดนั่นแหละพี่ปะ

ต้องรีบต้องเปิดเกมตลอดครับ
ไอ้เจ้าเพชรชัยยาเออคุณอนุมัติมาถึงตรงนี้นะ
มันมีวันแห่งการรอคอย

วันพิสูจน์วงการมวยนะตอนนี้วงการมวยของเราแย่นะ

แต่ว่าวันที่สามสิบนี้มาพิสูจน์กันว่าศึกวันทรงชัยนัดนี้
พี่น้องแฟนมวยต้องมาร่วมกันต้องมาช่วยกันนะ
แม้วงการมวยของเรานี่เห็นที่จะลำบากนะ
นัดใหญ่มากเลยนะนะเปิดหัวนี่นะมัดนักมัดแรง
พลิกล็อกตลอดไอ้เจ้าเสือใหญ่ชห้าพยักษ์

เจอกับเปรี้ยวปากเปิดรายการ
และคู่เอกนะมาดูว่าแสงมณีอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิม
นี่เป็นยังไงเจอกับรุ่นน้องช้างศึก
ขวัญใจของยอดมวยไทยรัฐตรงนี้

แสงมณีนี่ก็เปลี่ยนชื่อค่ายใหม่แล้วนะ

ปืนกลนะปืนกลนี่ใส่กับกุมารดอย

ไม่น่าเชื่อเลยมายังไง คนกับเพชรเมืองชน
นี่กิ่งซางเล็กกับเพชรสุพรรณ
โอ้โหนี่ขวัญโดมเดอะเล็ก
โอ้โหนี่อย่างนี้หัวไปก่อนตัวใส่กันไฟแลบแน่

ต้องมาพิสูจน์กันนะวงการมวยของเราจะรอดไม่รอด

เพชรชายาแม่ต้นนี่

ท้ายนี่แรงปะทะ ปะทะไปปะทะมากระเด็นกระดอนเลยครับน้ำเงิน
ช่วงปลายยกแล้วครับอีกหนึ่งนาทีเสร็จ
อภัยแฟนมวยนะครับในช่วงหมดยกที่สามเข้าสู่รอยต่อในยกที่สี่นั้น
กระแสไฟฟ้าขัดข้องเล็กน้อย
แถวบ้านก็เรียกขัดข้องทางเทคนิคขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย
แล้วก็กลับมาสนุกกันเหมือนเดิม
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับณรงค์รวมจิต
ขอเชิญชมการแข่งขันขี่ม้าชิงถ้วยพระราชทานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์นะครับ
ในงาน Princess Cup สองพันสิบหก ในวันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ศึกกำปั้นสถานโลกเดือนพฤศจิกายนนะครับจัดขึ้นที่โครงการบ้างรุ่งการห้าถนนบ้านกล้วยไทรน้อย
ของกำปั้นแรงงานนะครับไม้เรือไวกิ้ง โดยการขึ้นสังเวียนครั้งนี้จะพบกับฮูลิโอ ดีลาบาเซสนะครับ
นักชกชาวอินโดนีเซียวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สี่โมงเย็นเป็นต้นไปไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ
หมดยกสุดท้าย Final round
กางเกงสีแดง เพชรใหม่สอนณรงค์ศักดิ์
สีน้ำเงินเพชรชายาสิทธิพันตู่มาชกที่ศึก